ส่วนใครค่ะที่คิดถึงฝีไม้ลายมือทางการแสดงของสองนักแสดงจากซีรีส์ยอดฮิตอย่างเลือดข้นคนจางกูเมธ
กูเมฆเนี่ยโอ้โหฮอตฮิตมากจริงนะ
กูเมฆรับบทโดยพี่แท่ง รวมไปถึงน้องเมเม
ล่าสุดคู่นี้เนี่ยเขาไปเจอกันในงานงานหนึ่งก็คือเป็นงานวิ่งของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะคะ
แล้วก็ยังชวนแฟนที่คิดถึงเนี่ยมาลุ้นด้วยว่าทั้งคู่เนี่ยเขาจะมีผลงานออกมาคู่กันอีกหรือเปล่า
ไม่เจอกันนานเป็นปีนะจากปีที่แล้วอะ เราเลี้ยงกินข้าวล่าสุดเมื่อไหร่
จะมาเจอกันค่ะฝากถึงแฟนๆหน่อย เล่นละคร

อยากเจออีกแต่ว่า น่าจะเจอค่ะ น่าจะเจอน่า ถ้าพี่
ถ้าพี่ยงกลับใจมาเล่นแสดงกำกับละครอีก
เอาล่ะสำหรับแฟนที่คิดถึงผลงานของทั้งคู่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะ
แต่ว่านานทีเนี่ยกูเมฆกับเหมจะมาเจอกันทั้งที
เพราะว่าตอนดูเนี่ยก็ช่วยกันลุ้นแล้วก็ปาดน้ำตาไปด้วยนะ
น้องเมเนี่ยต้องบอกว่าดังเพียงชั่วข้ามคืนนะ

คือบางคนไม่รู้นะว่าน้องเมเมเนี่ยชื่อจริงคือนาน่าเวลาเจอเมเมเมเมตลอดเลย
ติดปากไปแล้วนะคะก็หวังว่าละครเรื่องต่อไปเนี่ยก็จะส่งผลให้น้องเปรี้ยงๆปังๆต่อไปด้วยนะจ๊ะ